จะพาไปหาสองตายายท่านนี้
เขาทำอาชีพจักสารไม้ไผ่
ทำอาชีพนี้มายาวนานมากแล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้วของที่เขาทำนะขายดิบขายดี
แล้วก็มีเอกลักษณ์สวยงามมากเลย
พาไปดูกันว่าคุณตาคุณยายเขาทำอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกันบ้าง
นี่ค่ะคุณผู้ชมมากันที่ตำบลดอกคำใต้

สองสามีภรรยาที่มีฝีมือในการจักษานไม้ไผ่
ที่สวยงามและปรานีต

แล้วนั่นก็คือคุณตาจำลอง
และคุณยายทองมันนั่นเอง

ประกอบอาชีพจากสารไม้ไผ่มาสามสิบห้าปีแล้ว
แน่นอนเก๋าประสบการณ์ชัวร์นะ
ฝีมือการชำนาญเนี่ยประนีตมากการจักษานต่าง
ทำให้งานสารของคุณตาคุณยายขายดิบขายดี
มีออเดอร์เข้ามาไม่ขาดสายเลยนะคะ
คุณตาจำลองและคุณยายทองมันเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าในอดีตนะหมู่บ้านแห่งนี้
คนจะทำการจักสารแบบเข่งปลาทูแทบทุกครัวเรือนเลย
แต่ปัจจุบันเริ่มทำกันน้อยลงแล้ว
คุณตาคุณยายก็เลยอยากที่จะสืบสารการทำเข่งปลาทูนะ
แบบนี้แล้วก็ตะกร้าไม้ไผ่เอาไว้
ซึ่งตอนนี้นะคะถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้อย่างดีงาม
ให้กับครอบครัวของคุณตาคุณยายเลยนะ
อย่างตะกร้าอย่างนี้คุณออเดอร์เนี่ยมาเรื่อยเลย
แต่ก็ต้องบอกว่าวันหนึ่งไม่ได้เยอะเพราะว่าทำได้ไม่เยอะ

เนี่ยค่ะคุณคุณตา เลื่อยไม้ไผ่หั่นเลื่อยไม้ไผ่เอง เลื่อยเองเลย
ด้วยตัวเองแบบนี้คุณค่ะ
เข่งปลาทูเนี่ยวันหนึ่งออเดอร์นี่ไม่ต่ำกว่าร้อยเข่งนะคุณชนะ

เพราะว่ามีขายกันทุกวีทุกวันอยู่แล้วในประเทศไทยของเรา
ถูกต้องนะคะเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะ
จะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมหรือยังไงก็ได้แหละ
แต่ว่าได้เงินเข้ากระเป๋าเยอะแน่นอนและที่สำคัญ

ก็สืบสารภูมิปัญญาในการจักษานไม้ไผ่
ปัจจุบันนี้หาคนทำแบบนี้ได้ยากมากแล้ว
เข่งปลาทูอย่างที่บอกออเดอร์เยอะมาก

แต่ที่ทำไม่เยอะเพราะว่ามันใช้เวลานานคุณผู้ชม
แล้วทำกันสองตายายทำกันมานานแล้วเห็นไหมว่า
คือภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านเนี่ย
บางทีมันก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้
เพราะเราไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดว่าตายายไม่ทำ
ในอนาคตเราจะเห็นปลาทูไม่ได้อยู่ในเข่งแล้วนะ
ไปอยู่ในพลาสติกกระดาษอะไรแทน
ถูกต้องเห็นไหมล่ะคุณ
เด็กสมัยนี้อาจจะไม่เคยเห็นด้วยซ้ำปลาทูขายในตลาดแล้วอยู่ในเข่งอะ